แต่คนที่มีบางครั้งก็ ไม่อยากจะมีพอคลอดมาแล้วก็เอาไปทิ้งเหมือนทารกน้อย
คนนี้เขาถูกไปทิ้งเอาไว้ภายในวัด สุดท้ายอะเสียชีวิตเลย นะฮะไปดู ค่ะ อืม
เหตุการณ์นี้ก็หน่อยมีคนไปเจอแล้วก็ถ่ายภาพมาได้ครับ
คำถามที่กู้ภัยที่ขี่รถมาถามว่าเด็กยังหายใจอยู่ไหม
ตอนนั้นเนี่ยหายใจอยู่แต่แป๊บเดียวครับ
น้องก็หมดลมหายใจไป

ขี่รถจักรยานยนต์กู้ชีพเข้าไปช่วยทารกเป็นเด็กผู้ชายนะ
ตอนที่ไปเจอเนี่ยมีคนไปเจอแล้วก็เอาผ้าสีแดงห่อมา
แน่นิ่งไปแล้วริมฝีปากเนี่ยม่วงแล้ว
ตัวเขียวแข็งเย็นแล้วมีคนไปเจอทิ้งไว้ในห้องน้ำ
วัดบางพีใหญ่หรือว่าวัดหลวงพ่อโตครับ

แต่มันก็เป็นเรื่องน่าเศร้าเพราะว่าทารกน้อย
ได้เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
ห้องที่หกภายในวัดหลวงพ่อโต
ในห้องน้ำห้องนี้เนี่ยไปเจอกระเป๋าสีฟ้า

ข้างถังขยะในห้องน้ำของวัด
เปิดออกมาอ้าวมันคือเด็ก

น้ำหนัก สามจุดสาม กิโลกรัม

ห่อด้วยผ้าสีแดงแล้วปากน้องเนี่ยเริ่มคล้ำและตัวซีดตัวเย็นแข็งแล้ว
แล้วก็เสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสิบสองชั่วโมงแล้วด้วยนะ
ตอนแรกที่ในภาพเห็นว่าน้องยังมีชีวิตอยู่ไม่ใช่นะฮะ

มีพ่อค้าขายของเขาบอกว่ามีสามีภรรยาคู่หนึ่งเป็นชาวเมียนมาร์
เข้ามาในห้องน้ำแล้วไปเจอกระเป๋านี้แล้วเปิดออกมาไปเจอเด็ก
ก็เลยวิ่งออกมาบอกพ่อค้าที่อยู่หน้าวัดให้รีบเข้าไปช่วย
แล้วก็แจ้งจำรวจสพบางพีเข้าไปไปตรวจสอบ

เนี่ยคือกระเป๋าเนี้ยปิดเอาไว้แบบนี้คือไม่มีอากาศหายใจอะฮะ อืม
เอามาทิ้งอะ เอามาทิ้ง ใช่เอาไปทิ้งเลยแหละ
ถ้าเกิดว่าอยากจะให้น้องรอดคือก็ต้องเปิดเอาไว้ใช่ไหม
ให้มีอากาศหายใจแต่ว่าคือเขาปิดซิปเอาไว้เลยครับ
สุดท้ายน้องเสียชีวิตก็ต้องมอบศพให้กับมูลนิธิร่วมกับตันยู
นะไปส่งที่โรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินไปชนะสูตร

ไปหาพ่อแม่ว่าใครเป็นคนเอาลูกไปทิ้งเอาไว้แบบนี้
แล้วก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ค่ะจริงถ้าไม่พร้อมมีหลายหน่วยงานที่จะรับ เลี้ยงดูได้ ถูก ต้อง